ที่กำแพงเพชรสามีคนนึงค่ะ

อยู่เอามีดปาดคอภรรยาตัวเอง

แล้วอุ้มลูกสาวซึ่งเป็นลูกติดของภรรยาวัยหกขวบ

อุ้มลูกสาววัยหกขวบวิ่งไปตัดหน้ารถกระบะ
หวังจะให้รถชนตายแต่มันไม่ตายไงคะ
ลูกก็บาดเจ็บตัวเองก็บาดเจ็บนะคะ
แถมยังทำให้เจ้าของรถกระบะเขาเดือดร้อนอีก
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่ห้องแถวแห่งหนึ่ง
ตะบนคนทีอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะ
ในที่เกิดเหตุพบนางพรพิไลคำกลิ่น
ชาวจังหวัดพิศนุโลกนอนหงายอยู่
เลือดไหลท่วมตัวแล้วก็มีบาดแผลชะกันที่ลำคอ
แล้วก็แขนข้างซ้ายจากการถูกของมีคมค่ะ
ในที่เกิดเหตุมีมีดปลายแหลมมีคราบเลือดติดอยู่หนึ่งเล่มนะคะ
ตำรวจก็ตรวจสอบแล้วก็เก็บมีดเอาไว้เป็นหลักฐาน
ผู้ก่อเหตุก็คือนายพงศกรอูทอง
ซึ่งเป็นสามีค่ะตำรวจก็ควบคุมตัวไว้
ที่เกิดเหตุเลยนั่นแหละ โดยสภาพเนี่ยนะคะ มีแผลที่ศีรษะแขนแล้วก็ลำตัว เพราะว่าอุ้มลูก วิ่งตัดหน้ารถกระบะที่วิ่งผ่านมาบนถนนกะฆ่าตัวตายหนีความผิด เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างกำแพงเพชรรีบนำตัวลูกสาวส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรให้คุณหมอรักษาแล้วนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีรถกระบะสี่ประตูซึ่งมีคนขับคือนายจรินกิ่งเกษรค่ะ
ให้การเล่าให้ฟังบอกว่าเขาก็ขับรถมาดีจากตลาด
พอถึงจุดเกิดเหตุอยู่ผู้ชายคนนี้พร้อมกับเด็กหญิง
เบรกไม่ทันนะไม่รู้จะเบรกยังไงนะคะก็เลยชนเข้าไปเต็มแรงเลย
ตกใจมากก็ไม่ได้หนีไปไหนล่ะค่ะก็ยืนรอให้การกับตำรวจในที่เกิดเหตุนี่แหละ
สอบสวนเบื้องต้นนะคะผู้ก่อเหตุหรือว่านายพงศกรเนี่ยนะ
เขามาทำงานอยู่ที่โรงงานทำปุ๋ย
แล้วก็เช่าห้องพักอยู่กับภรรยาและลูกสาว

ก็คิดว่าอาจจะเครียดจากปัญหาส่วนตัว
หรือปัญหาภายในครอบครัวที่ตกลงกันไม่ได้นี่แหละ
ตัดสินใจเอามีดเนี่ยปาดคอภรรยาจนเสียชีวิตคาห้อง
แล้วก็หวังฆ่าตัวตายตามโดยพาลูกสาววิ่งตัดหน้ารถไปด้วย
พอตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะคะตำรวจก็คุมตัวนายพงศกรไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็ให้กู้ภัยเนี่ยนำศพผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรให้แพทย์ชนสูตรพลิกศพอย่างละเอียด
ส่วนเด็กหญิงที่บาดเจ็บก็ต้องรอให้คุณหมอรักษาอาการจนน้องดีขึ้นก่อนนะคะ
มีแต่เรื่องสะเทือนใจกับเรื่องของความรักคนในครอบครัวคนเคยรักสุดท้ายพอไม่รักก็ก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมาแบบ
คืออันนี้ฆ่าคนอื่นก็แย่มากแล้วจะฆ่าตัวตายมันก็แย่แล้วจะเอาลูกไปตายด้วยก็ยังแย่อยู่แล้วยังไปทำคนอื่นเดือดร้อนอีกคือมันพันกันไปหมดเลยความตายจริงมันไม่ใช่ทางออกอะ
ไม่มีใครชนะแล้วก็ไม่มีใครได้อะไรไป